ข่าวนี้กันเลยนี่แก๊งโจยิงบ้านอริสางแค้นดวนหมัดแล้วแพ้
คือแพ้เขาแต่มันแบบต้องการเอาคืน
เออก็เลยเอาพวกมารุมเลยคุณผู้ชมเอามีดสปาต้า
แล้วก็เอาปืนบุกไปยิงไปกราดยิงใส่บ้านเขา
และเป็นลูกของรองนายกอบตด้วยครับ
นู่นนู่นเห็นไหมฮะมากันหลายคันมีเสียงปืนยิงใส่บ้านเขาด้วย
ก็เป็นกลุ่มวัยมรุ่นยกพวกไปถล่มบ้านนะครับ
ซึ่งเป็นบ้านรองนายกอบตนะครับอยู่ที่อำเภอประคำที่จังหวัดบุรีรัมย์
ตีหนึ่งของวันที่สิบหกที่ผ่านมาก็มากันหลายคนครับ
ในมือก็มีทั้งมีดมีทั้งปืนนะฮะก็มีการยิงเป็นระยะวงจรปิด
อีกมุมหนึ่งก็จับภาพเอาไว้ได้อันนี้เป็นคลิปที่เขาถ่ายและนี่คือวงจรปิด
ห่างจากบ้านสักสามร้อยเมตรก็จะเห็นกลุ่มรถวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาแล้วนะฮะ
ไปทางบ้านโอ้โหมาตั้งสิบสามคันนะแล้วก็พาขี่ไปก่อเหตุปุ๊บ
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาทำร้ายเนี่ยก็พากันไปแจ้งความที่สภ.ประคำนะฮะ
ไปถามนายดนนายดนเป็นหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าโอ้โหก็บ่ายวันที่สิบห้าที่ผ่านมาเนี่ย
นั่งสังสรรค์กับเพื่อนอยู่ริมสระน้ำในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปเจออีกกลุ่มนึงเนี่ยเขาก็นั่งดื่มอยู่ข้างกัน
แล้วพอแบบเมาได้ที่เนอะมันเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้
คุณผู้ชมมีการตะโกนท้าทายเอ้ยอำเภอประคำอะ

ซึ่งเขาก็ไม่ได้สนใจว่าฝั่งนั้นเขาตะโกนอะไร
เพราะว่าฝั่งนี้เขาเป็นคนบ้านที่อำเภอประคำนะ
สักทุ่มหนึ่งไปเจอกลุ่มคู่อริกลุ่มเดิม
สุดท้ายด้วยความเมามีความตะโกนท้าทายกันเป็นทุนเดิมแล้ว
ก็เลยมีการไปต่อยกันแต่ฝ่ายนั้นสู้ไม่ได้
แพ้ก็เลยพากันขี่รถกลับไป จนกระทั่งตีหนึ่งนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นที่เคยชกกัน
พาพวกย้อนกลับมายี่สิบคนมาล้างแค้น
ก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้นะฮะ
พอเอาฟ้าสางก็ไปตรวจสอบที่บ้านโอ้โห
รอยกระสุนปืนเต็มไปหมดที่เสาปูนเป็นรูแตกนี่
ยิงไปโดนเสากระเบื้องแตกกันไปหลังคาสังกษี
เดี๋ยวด้านบนก็จะมีรอยกระสุนที่หลังคาสามรู
รถที่จอดอยู่รถกระบะคันนี้โดนยิงไปหกนัด
ค่ะ นี่โชคดีไม่ได้มีโอ้โหดูสิ นะ โอ้โห
คดีไม่ได้มีคนขับไม่มีคนนั่งตอนที่เขายิงเข้าไป
นะแต่ว่าในดนเองเขามีบาดแผลนี่เขาเป็นบาดแผลที่ใต้
ราวนมขวาเขาบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เขาทะเลาะกัน
ตอนนี้เขาต่อยกันแต่สาเหตุคือก็คือตอนนั้นเมาไง
เมาแล้วก็ทะเลาะกงทะเลาะกันแล้วก็มาล้างแค้นเนี่ย
เป็นลงเป็นรอยขวนกันไปนะฮะเบื้องต้นตำรวจก็ตามจับกลุ่ม
กลุ่มผู้ก่อเหตุได้บางส่วนจากที่มาหลายคนเนี่ยเพิ่งจับได้คนเดียว
นะชื่อว่าในดิวอายุยี่สิบแปดปีแต่เขาปฏิเสธเขาบอกว่า
คุณตำรวจ ผมกับเพื่อนแค่ไปขี่รถเล่นเฉย เขาขับตามเพื่อนไป
ผมไม่ได้เป็นคนยิงไม่ได้เป็นคนทำเลยนะฮะตำรวจก็เลยอะเดี๋ยวขอตาม
กลุ่มที่ก่อเหตุมาเพิ่มแล้วกันนะสุดท้ายก็มีในโซ่อีกคนนึงอายุ ยี่สิบสอง ปี
อันนี้ก็น่าจะเป็นคนที่เอาปืนยิงแหละนะสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะตามให้ครบ
แล้วก็เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะความเมานะครับ